อันดับสร้างผิดหัววันสุดท้าย
เขาก็บอกปูว่าเขาอยากได้กุมาร

เอาหุ่นกุมารมาเดี๋ยวจะเบิกเนธให้
พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเปิดผ้าขาวออกมาเนี่ย

พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน
เห็นกุมารที่ตัวเองเบิกเนธไปเนี่ย
มาเข้าฝันปูแล้วก็บอกกับปูว่า

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดในการมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนครับ
สัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ในธีมที่เราเรียกกันว่า
เป็นการลองของลองดี

ที่จะมาพูดคุยกันในสถานีผีดุของเรา

ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่มาพูดคุยกับสถานีผีดุของเรา

นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

คุณนโมนี่เคยโทรมาเล่าด้วยเสียงกับผม
คือเรื่องคืนหลอนนอนวัด

แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของธีมลองของลองดี

อย่าหาทำครับ อย่าหาทำ
มันจะเป็นศัพท์วัยรุ่นสมัยนี้
เวลามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าหาทำนะอย่าหาทำนะ
เรื่องนี้มันต้องมีที่มาที่ไป

เรื่องนี้นี่ผมฟังมาจากเพื่อนอีกทอดหนึ่งนะครับผม

ซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อปี
ก่อนที่จะเกิดน้ำท่วมใหญ่
ช่วงนั้นเนี่ยผมไปฝึกงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง
ซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยมันจะมีเพื่อนจากหลายสถาบันมาฝึกงานร่วมกัน
แล้วผมก็ไปเจอเพื่อนสนิทคนนึง

ปูนี่เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มาฝึกงานที่โรงงานเดียวกันกับผมเหมือนกัน
แล้วด้วยเราที่เป็นวัยไล่เลี่ยกัน

ก็เลยทำให้เราเนี่ยเริ่มสนิทกันง่ายขึ้น
วันนั้นเนี่ยผมกับปูก็เข้ากะดึกด้วยกัน

ระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปนั่งรอที่จะเข้างานบริเวณหน้าอาคาร ก็มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์ของปูนะครับ แล้วปูก็รับสาย
พูดไปประมาณว่าขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้

ปูเป็นคนพูด ขอโทษนะขอโทษแล้วกันเดี๋ยวจัดการให้
ใช่ครับผมเห็นสีหน้าปูไม่ค่อยดีเนี่ยผมก็เลยถามปูไปว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ปูเนี่ยก็หันมาถามผม ถามว่านโมเชื่อเรื่องผีไหม
อ้าว ผมก็บอกเชื่อนะซึ่งตอนนั้นคืออยากฟังที่เพื่อนเล่ามากกว่า ว่ามีอะไร
เพื่อนก็เลยเล่าให้ฟังว่าห้องของเพื่อนเนี่ยจะอยู่ด้วยกันประมาณสามคน
ก็คือปูเนี่ยมาเข้างานกะดึกส่วนเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเข้ากะเช้า
ก็คือเลิกไปช่วงนั้นประมาณเกือบสองทุ่มเพื่อนสองคนเนี่ยกำลังจะเข้าห้อง
ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันอยู่ในห้องอะครับ ซึ่งห้องเนี่ยอยู่กันแค่สามคนแล้วปูเนี่ยก็มาทำงาน
ส่วนเพื่อนอีกสองคนก็กำลังจะกลับห้อง ก็ตกใจว่าเสียงใครอยู่ในห้อง
ระหว่างนั้นเนี่ยเพื่อนของปูเนี่ยก็ใช้ลูกกุญแจเนี่ยเพื่อที่จะเป็นลูกบิดแล้วจะเปิดเข้าไปดูเลยว่าอะไรอยู่ข้างใน เออเออ
พอระหว่างที่เปิดประตูเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เพื่อนเขาเห็นก็คือเป็นเด็กสองคนยืนอยู่ที่กลางห้อง
นุ่งโจงกระเบนข้างบนนี้ก็มีจุกอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ใส่เสื้อแต่มีสังวานพาดอยู่
พอสองคนนั้นที่เขาเห็นแบบนั้นเขาก็กรี๊ดวิ่งออกมาเลยแล้วก็โทรมาหาปู
ซึ่งครูก็บอกว่าเด็กสองคนที่เห็นเนี่ยก็คือกุมารทอง กุมารทองเออ
แล้วสัญญาณออดก็ดังขึ้นพวกผมเนี่ยก็เข้าไปทำงาน
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยรู้สึกวันนั้นจะเป็นวันอาทิตย์พวกผมก็ไปทำบุญทัวร์เก้าวัดนะครับ
แล้วขากลับเนี่ยมันต้องผ่านหอพักของปูก่อนแล้วก็จะเป็นหอพักของผม
ซึ่งระหว่างที่ผ่านหอพักของปูเนี่ยผมก็บอกปูว่าขอไปดูกุมารที่ห้องได้ไหม
อยากเห็นจังว่ากุมารเป็นแบบไหน ปู่ก็อนุญาตแล้วก็พาพวกผมเนี่ยไปดูกุมารที่ห้อง
ซึ่งกุมารของปูเนี่ยจะตั้งอยู่บนตู้เสื้อผ้านะครับ มีอยู่ด้วยกันสององค์
แล้วก็จะมีเป็นพานดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็จะเป็นขนมของเล่นเนี่ยวางไว้เต็มเลย
ผมก็เลยถามครูไปว่าไปได้กุมารนี้มาจากไหน
แสดงว่าต้องขังมากเลยนะเนี่ยถึงจะออกมาให้คนเห็นได้
ปูก็บอกว่ากุมารเนี่ยปูเป็นคนเบิกเนธเอง เป็นคนปลุกเสกเอง
แล้วผมก็ถามปูไปว่าปูเป็นร่างทรงเหรอปูบอกว่าใช่ปูเป็นร่างทรง
ผมก็ถามปูไปว่าดูดวงได้ไหมปูก็บอกไม่ว่าจะเป็นดูดวงศักยันต์ถอนของดำปูทำได้หมดเลย
จากเพื่อนร่วมงานเราคนหนึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าคุยไปคุยมา
เหมือนเขากลายเป็นคนที่มีวิชาอาคมทางด้านนี้
ใช่ครับผม ครับผมแล้วผมก็ถามปูต่อไปว่าปูไปเรียนวิชาพวกนี้มาจากไหนเหรอ เออเอาสิเอา
ครับ แล้วปูเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเริ่ม ย้อนไปเมื่อตอนนั้นปูอยู่ปสาม ปูป่วยหนักมากแต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะครับ ครับ
จนไปเข้าโรงพยาบาล อาการเนี่ยก็ซุดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนคนที่เป็นหมอเนี่ยมาบอกพ่อกับแม่
บอกว่าให้เตรียมทำใจเลย อาการคือยังไงก็ไม่น่ารอดแล้วอะครับ
จนวันนั้นเนี่ยก็มีเป็นพระรู้สึกว่าจะเป็นสายวัดป่า
ก็เดินมาหาพ่อกับแม่ของปู บอกว่าอยากให้ลูกหายจากอาการป่วยไหมครับ
ถ้าอยากให้หายเนี่ย ให้ไปเอาขันห้ามารับขันเขานะ แล้วลูกจะหาย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพ่อแม่ของปูก็ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกแล้ว
ก็เลยยอมทำตามที่พระองค์นั้นบอกครับ

พอหลังจากที่ปูรับขันเรียบร้อยแล้วเนี่ย
อาการป่วยของปูเนี่ยก็เริ่มหายขึ้นแล้วก็ดีวันดีขึ้นมาเรื่อยจนอาการเนี่ยกลับมาเป็นปกติเลย
แต่มันมีสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ปูต้องแลกเปลี่ยนกับชีวิตใหม่ที่ได้มาเนี่ย

ทุกวันพระเนี่ยปูต้องเข้าทรงแล้วก็ต้องเอาดอกไม้ทูบเทียนของหอมเนี่ยถวายเขาทุกวันพระ
ซึ่งตอนนั้นปูบอกว่าฐานะทางบ้านของปูเนี่ยค่อนข้างที่จะยากจนเลย
คือไม่มีแม้แต่เงินจะซื้อข้าวสารกินแล้วครับ
ปูก็เลยขอกับร่างนี้ดูบอกว่าขอเงินขอทองหน่อยหรือขอเป็นโชคลาภก็ได้
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวของปูไม่มีแม้เงินจะซื้อข้าวสารแล้ว
แล้วบนหัวของเขาเนี่ยก็จะมีมงกุฎ
ที่เป็นมงกุฎของนางอับสลาครับเยอะใหญ่เนี่ยครับพี่

จากนั้นเนี่ยเขาก็แบร์มือให้ปู
แล้วปูก็สังเกตว่าที่มือของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันมีตัวเลขอยู่
แล้วทุกคนเนี่ยก็เลยลองแทงหวยดู
จากที่ฝันเห็นเมื่อคืนนั้นแหละแล้วปรากฏว่าหวยเนี่ยก็ออก
และหลังจากนั้นเนี่ยปูก็เริ่มถูกหวยมาเรื่อยมาเรื่อย

จากการที่ปูเนี่ยถูกหวยบ่อย
ก็คือภูเนี่ยต้องรับดูดวง
รับศักยันต์ต่อไปก็คือรับถอนพวกมนต์ดำอะไรต่าง
ซึ่งผมก็ถามว่าปู่ไปเรียนมาจากที่ไหน

ทุกอย่างมันจะเป็นไปอัตโนมัติเลย
ไม่เคยมีพื้นฐานในการศักยันต์มาก่อน
ไม่เคยร่ำเรียนคาถาอาคมตำรามาก่อน

แต่เวลาถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ
จะมีการเชิญร่างทรงเข้ามาในตัวเอง

เหมือนเราเป็นตัวกลางให้เขามาสื่อแค่นั้นเอง

ชีวิตฐานะการงานของชีวิตครอบครัวของปูเนี่ย

ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มสงสัยแล้ว
เพราะบ้านของปูเนี่ยต้องมีของดีแน่เลย

ส่วนช่วงนั้นเนี่ยมีชาวบ้านเนี่ยเขาไปซื้อหุ่นกุมารมา
ก็เลยเอากุมารมาให้ปูเบิกเนธให้

หลังจากที่เขาเอากุมารที่ปูเบิกเนธกลับไปเนี่ย

ถ้าไปทางด้านค้าขายเนี่ย
เขาก็จะค้าขายร่ำรวยขึ้น

กุมารของกูเนี่ยค่อนข้างที่จะขลัง
แล้วก็จะมีชาวบ้านเอาหุ่นมาเรื่อยมาเรื่อยเลย
จนวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

ซึ่งตอนนั้นบ้านของครูเปิดเป็นตำหนักแล้วครับ

ซึ่งระหว่างนั้นที่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านของปูเนี่ย
ปูสังเกตว่ามีผู้หญิงคนนึง
ยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านของคุณปูเลย

เขาถือถุงผ้าขาวมาด้วยนะครับ
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาหาปูที่บนสำนัก
เขาก็บอกปูว่าเขาอยากได้กุมาร

เดี๋ยวกูจะทำพิธีให้
แล้วปูเขาไปนั่งที่พรมเตรียมที่จะทำพิธีครับ

เอาหุ่นกุมารมาเดี๋ยวจะเบิกเนธให้
พอผู้ชายคนนั้นเนี่ยเปิดผ้าขาวออกมาเนี่ย

มันเป็นศพเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วอะครับ

ปูก็ตกใจก็ถามว่าเฮ้ย

ที่เพิ่งผ่าออกจากศพตายท้องกลม ครับผม
แล้วจะเอามาให้ปูเนี่ยเบิกเนธให้

กุมารของปูเนี่ยเป็นสายเทพไม่ใช่สายผี
ถ้าอยากได้กุมารจริงพรุ่งนี้

แต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาก็แย้งกลับไป
เขาบอกว่าถ้าเอาหุ่นปั้นเนี่ยมันจะไม่ขลัง

ด้วยความที่ปู่ก็กลัวด้วย
แล้ววันพรุ่งนี้ มันเป็นวันโกน

แล้วของพวกผีตายโหงพวกนี้จะแรงมาก

พอผีตายโหงเนี่ยมันแรง
จังหวะที่ปูพูดคำว่าผีตายโหงออกมาเนี่ย
ปูก็นึกถึงนึกขึ้นได้ว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่ง

ก็เป็นผู้หญิงปกตินะก็หุ่นเหมือนคนท้องอะครับ
ปูก็คิดว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันแน่

รอบนี้ก็เห็นผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่เหมือนเดิม

หน้าตาก็คือโกรธเป็นร้อยเท่าจากที่เห็นเมื่อกี้พี่
ผู้หญิงที่ยืนอยู่เนี่ยก็เหมือนว่า
คนท้อง เปลี่ยนรูปเป็นร่าง เริ่มเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง ตัวเอง

ว่ายังไงวันนี้ให้รีบเอาศพเด็กไปคืนแม่เขาซะ
รู้ไหมตอนนี้มันมีผู้หญิงมายืนบริเวณหน้าบ้าน
เขายืนจ้องมาหาพี่คนนี้

ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ไม่ยอมเอาไปคืนนะครับ
ตอนแรกก็พยายามตื้อนะจะให้ปู่ทำให้ให้ได้
แต่ปูก็ยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ไม่ทำ

ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้จะเอากลับไปคืน
พอปูได้ยินแบบนั้นเนี่ยด้วยความสงสารพี่เขา
ก็เลยเอาตะกรุดเนี่ยที่เพิ่งผ่านพิธีปลุกเสกนะครับ

คือกันให้พวกวิญญาณพวกนี้เข้าหาตัวเราไม่ได้

เกาะรถมอไซค์ไปกับพี่คนนี้ด้วย
ปูก็คิดว่าแสดงว่าเขาเชียนคือน่าจะอาฆาตแรงมาก

ใช่ครับตะกุดยังเอาไม่อยู่เลย
แล้ววันต่อมาเนี่ยวันนั้นประมาณทุ่มสองทุ่มเป็นวันโกนนะครับ
ปูก็สวดมนต์ไหว้พระที่สำนักปกติ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็จะมีชาวบ้านประมาณสิบกว่าคนเนี่ย

จะมาขอหวยบ้างจะมาขอให้ดูดวงให้มั่ง

ระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นเนี่ย

ก็เดินขึ้นมาแต่รอบนี้เขาไม่ได้ถือถุงผ้าขาวมานะพี่
เขาเอาศพเด็กเนี่ยใส่มือมาแบบนี้เลย เฮ้ย
แล้วเขาก็ถือขึ้นมาเขาบอกว่าทำให้เขาหน่อย

จะเอาเท่าไหร่ก็ได้เขายินดีจ่าย
ปูก็ตกใจแล้ววันนี้วันโกนด้วยซึ่งปูจะรู้อยู่แล้ว
เขาบอกเอ้ายังไม่ได้เอาไปคืนอีกเหรอ
ทำไมถึงยังเอามาอีก
เขาก็บอกทำให้หน่อยเขาอยากได้จริง
ก็เหมือนตีหน้าเหมือนจะเอาให้ได้อะครับ
แล้วระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งรวมกันอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ก็เกิดอาการตัวสั่นเหมือนผีเข้านะครับพี่
แล้วก็ลุกขึ้นมาชี้หน้าผู้ชายคนนี้เลย
ก็พูดเป็นภาษาถิ่นแถวนั้นนะครับ
พูดประมาณว่ามึงเอาลูกกูไปทำไม
เอาลูกกูคืนมามึงจะเอาลูกกูคืนมาไหม

แต่ผู้ชายคนนั้นก็ตีเหมือนไม่สนใจ
ก็พยายามจะเดินก้าวข้ามกลุ่มคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย

ไฟที่อยู่ข้างบนบ้านของที่เป็นสำนักนะครับ

ซึ่งปูเวลาทำพิธีพวกนี้ปูจะจุดเทียนไว้
แล้วเทียนเล่มนั้นเนี่ยก็โดนลมพัดดับไปเหมือนกัน
ระหว่างนั้นปูก็คลำหาไฟแชค
เพื่อที่จะมาจุดเทียนเล่มนั้น
ระหว่างนั้นเนี่ยมันก็มีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงลงมา

ซึ่งตอนนั้นมันมืดทุกคนมองอะไรไม่เห็นไงครับ
แล้วสักพักหนึ่งไฟมันก็สว่างวาบขึ้นมา

ใช่ครับก็เห็นผู้ชายคนนี้ล้มลงไป

หัวนี่มีรอยแตก เลือดไหลเป็นทางเลย
แล้วดวงตาของเขาก็คือเบิกโพรน

เขาก็เดาไปว่าสงสัยน่าจะโดนฟ้าผ่า
แต่บริเวณนั้นคือไม่มีฝนตกเลยนะครับ
แต่หัวเนี่ยมีรอยแตกแบบชัดเจนเลย

ว่าความเฮียนเนี่ยคงใส่จะแรงมาก
พยายามค้นหาแต่หายังไงก็ไม่เจอ

อันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่เพื่อนเล่าให้ฟัง ครับ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้
ไปประมาณ สี่ห้า เดือนครับผม

ปู่หลังจากที่เบิกเนธให้กุมารแล้วเนี่ย

ส่วนใหญ่ก็คือจะค้าขายดีขึ้น

พอเห็นว่าหลายคนได้ไปแบบนั้นเนี่ย
ตัวเองเนี่ยก็อยากจะถูกหวยบ้าง
ก็เลยไปซื้อหุ่นกุมารมาแล้วก็เอามาให้ปูเนี่ย

เอาน้ำแดงขนมของเล่นทุกอย่างวางไว้ให้เสร็จสับ

ก็จะคิดแค่ว่าคืนนี้ยังไงก็ต้องได้หวยแน่นอน

ก็พยายามคิดเรื่องแบบนี้อยู่ซ้ำอยู่แบบนี้
พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน ว่ากุมารที่ตัวเองเพิ่งเบิกเนธให้ไปเนี่ย
มาเข้าฝันแล้วมาบอกว่า
กุมารบอกว่าให้หวยเด็กคนนี้ไม่ได้นะ

พอบอกแบบนี้ปุ๊บเนี่ยพอปูตื่นเช้ามาเนี่ย
ก็ยังคิดอยู่ความฝันอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่เด็กคนนั้นเนี่ยกลับมาบอกพ่อแม่ญาติพี่น้องทุกคนเลย
บอกว่าเมื่อคืนฝันว่ากุมารเอาเลขมาให้แล้ว
ให้ทุกคนซื้อเลยยังไงงวดนี้ถูกแน่นอน
พอฝันแม่นมากกุมารให้หวยแล้ว
จนวันที่หวยออกปรากฏว่าไม่เฉียดไม่ใกล้เคียงแม้แต่นิดเดียวเลย

ก็ถือหุ่นกุมารเนี่ยขี่รถกลับมาหาปู่ที่สำนัก
ก็มาชี้หน้าบอกด่าปูประมาณว่า

แล้วปูก็เลยบอกว่ากุมารมาเข้าฝันตั้งแต่วันแรกแล้ว
บอกว่าน้องไม่มีดวงที่จะได้รับหวย

ไอ้น้องคนนี้เขาพูดประมาณว่าอย่ามาแถตัวรอด
ของปลอมนี่ว่าอะไรพวกนี้
ก็จะเอากุมารให้ปูคืนไป
บอกว่าไม่เลี้ยงแล้วเอาไปเลย

ต้องไปอยู่กับเจ้าของใหม่ให้ครบเจ็ดวันก่อน

ต้องหลังจากเจ็ดวันก่อนถึงจะเอามาคืนได้แบบนี้ครับ

แต่น้องคนนั้นก็จะพยายามยื้อเอาให้ปูคืนให้ได้
ปูก็บอกไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
แล้วน้องคนนั้นก็บอกว่าเจ็ดวันใช่ไหม

ครับ หลังจากนั้นเนี่ย
น้องคนนี้ก็พาเพื่อนประมาณสี่ห้าคนเนี่ย
ไปที่สระน้ำในหมู่บ้าน
ก็พากันเอารถมอเตอร์ไซค์ไปล้างกัน
ก็จะมีถังสีที่เดินลงไปตักน้ำขึ้นมาล้างรถ
ซึ่งทางลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดที่สร้างด้วยปูนนะครับ

เพื่อนของน้องเนี่ยเขาก็เห็นว่า
น้องคนนี้ ก็ถือหุ่นกุมารขึ้นมา อืม
แล้วบอกว่ามึงให้หวยกูไม่ถูกใช่ไหม
แล้วก็จับขนกุมารเนี่ยเครื่องลงไปกับทางบันไดพื้นปูนนะครับ
ซึ่งพอเครื่องออกไปเนี่ยกุมารก็แตกออก
สภาพของหุ่นกุมารก็คือแขนขวานี่หัก
คอก็หักเอียงไปทางด้านขวา
ส่วนขาสองข้างเนี่ยก็แตกออกอย่างละเสียงนะครับ

น้องคนนั้นก็หยิบหุ่นกุมารหุ่นนั้นเนี่ย

คือเศษที่มันหักมันก็พอเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเดิมนะพี่
มันไม่ได้หักแตกออกไปอะครับ

จากนั้นทุกคนก็ล้างรถเสร็จก็ขี่รถกันกลับไป
พอตกดึกคืนนั้นเนี่ยปูก็ฝัน
เห็นกุมารที่ตัวเองเบิกเนธไปเนี่ย

สภาพก็คือแขนหัก คอหัก
ขาสองข้างก็คือบิดเบี้ยวผิดรูปเลย ครับ
มาเข้าฝันปูแล้วก็บอกกับปูว่า

พอรุ่งเช้าเนี่ยปูก็รีบไปหาน้องคนนี้เลย

น้องคนนี้ก็บอกว่าโยนทิ้งไปแล้ว

เขาบอกให้ครบเจ็ดวันก่อนแล้วก็เอามาคืนไง

งั้นก็มาทำพิธีขอเข้ามาที่สำนัก

แต่เสร็จแล้วเสร็จรอดน้องคนนั้นก็ไม่ยอมมา
จนวันที่สองเนี่ยปูด้วยความเป็นห่วงน้องเขาเนี่ย
ก็ฝากตะกรุดกับเพื่อนของเขาเนี่ย
เอาไปให้น้องคนนี้ใส่ตะกรุดไว้ก็ยังดี
เพื่อกันสิ่งของชั่วร้ายอะไรพวกนี้
แต่วันต่อมาเนี่ยเพื่อนก็เอาตะกรุดมาคืน

แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยปูก็เริ่มทำใจแล้ว
เริ่มคิดแบบคงต้องปล่อยวางแล้ว
อะไรจะเกิดก็คงต้องปล่อยแล้วหลังจากเนี้ย
แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง

แล้วน้องคนนี้ก็มือซ้ายเนี่ยถือถังสี

ก็เอามือฝั่งขวาเนี่ยมาจับถังน้ำเพื่อยกขึ้นมาอย่างนี้พี่
แต่ก้อนสบู่ที่อยู่ในมือน่ะมันตกลงไปในน้ำ อืม
น้องมันก็เอาถังสีเนี่ยวางไว้ก่อน
แล้วก็เดินลงน้ำไปประมาณสองสามเก้า

น้ำมันใสมันก็พอมองเห็นว่าก้อนสบู่อยู่ตรงนี้
จังหวะที่ไปเอาเนี่ยอยู่ดีน้องก็ล้มหัวทิ่มตู้มลงไปในน้ำเลย ครับ

จะเล่นน้ำทำไมไม่ถอดเสื้อผ้าก่อน
พอเห็นหายไปสักพักไม่โผล่ขึ้นมาเนี่ย อืม
เพื่อนที่อยู่ข้างบนก็รีบวิ่งลงไป

จังหวะที่วัยรุ่นกลุ่มนั้นพากันหาเนี่ยไม่เจอแล้วเนี่ย

ก็รีบวิ่งขึ้นไปเรียกชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น

แต่ก็ยังไม่เจออีก

ขี่รถไปที่วัดไปหาหลวงพ่อครับ

ก็บอกว่ามีเด็กจมน้ำ

แล้วหลวงพ่อเนี่ยแกก็นั่งหลับตาไปพักหนึ่ง

ศพตอนนี้ก็อยู่ที่ก้นน้ำของสระน้ำแห่งนี้แหละ

แกบอกว่าแกเห็นมีกุมารทองเนี่ย

แล้วสายตาของกุมารทองก็คือแดงกำเลย

ถ้าให้หลวงพ่อไปตอนนี้คือช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ให้ปู่เนี่ยเป็นคนไปช่วยแทนแล้วกัน
ชาวบ้านเนี่ยก็วิ่งมาเรียกปู่ที่บ้าน
บอกว่ามีเด็กจมน้ำนะไปดูให้หน่อย
ปูก็บอกว่าใช่เด็กที่ชื่อนี้ไหม

พอไปถึงเนี่ยปูก็เดินลงบันไดตรงนั้นนะครับ
ไปถึงเนี่ยก็ใช้น่าจะเป็นเหยือกน้ำนะครับ

จากนั้นเนี่ยก็ค่อยหยาดน้ำ
เหมือนหยาดน้ำลงไปที่ผิวน้ำนะครับพี่
สวดไปสักพักเนี่ยศพก็ลอยขึ้นมาเลย
ชาวบ้านก็มาช่วยกันยกศพขึ้นมาบนบก

ขาสองข้างคือบิดเบี้ยวผิดรูปเลย
แต่ที่แปลกก็คือตรงมือของน้องเขาเนี่ย
กำหุ่นกุมารที่โยนทิ้งไปวันนั้น

ครับอันนี้คือเรื่องที่ครูเล่าให้ฟังครับ

ที่เหมือนยังไม่บรรลุนิติภาวะเลย

เหมือนว่าปล่อยของพวกนี้สุ่มสี่สุ่มห้าไปเนี่ย
จนทำให้เกิดเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
แล้วหลังจากที่ผมฟังปูเล่าจบเนี่ย

ยังห้าสิบห้าสิบไม่ได้เชื่อไปหมด

ผมก็คิดว่าคือแต่งเรื่องเก่งมาก

เล่าแบบเห็นภาพหมดเลยอะครับพี่
แล้วมันก็มีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่ทำให้ผมเชื่อ

เป็นวันสุดท้ายของการทำงานแล้ว
ก็เดินถ่ายรูปเพื่อนๆทุกคนที่ทำงานด้วยกันนะครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยปูก็เดินมาพอดี
ผมก็เลยบอกว่าปูหยุดก่อนขอถ่ายรูปหน่อย

ภูก็ยืนอยู่ข้างเสานะครับ
แล้วผมเนี่ยก็กดชัตเตอร์ถ่ายปูรูปปูไป
จังหวะนั้นเนี่ยผมเห็นว่ามีเงาดำแว๊บ
เหมือนจะผ่านชัตเตอร์ไปแป๊บหนึ่งอะครับพี่
ผมก็เลยลองกดดูรูปย้อนหลัง

แต่ข้างปูเนี่ยมันมีเป็นเงาดำ

เอวนี่จะคลอดเข้าข้างในเลยครับ
สวยมากถ้าดูจากเงานะครับ

เป็นรูปเหมือนนางอับสลาเปี้ยเลยครับพี่
และเป็นเงาดำที่ชัดมากเลยครับ

ปูก็ยิ้มก็บอกว่าคงมายืนอยู่ตั้งนานแล้ว

นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะเชื่อ
เพราะปูบอกว่าร่างทรงที่มาช่วยปู

อืม ครับผม
โอ้โหเฮ้ยฟังเรื่องนี้ฟังแล้วเพลินสนุก

คือเราจะได้ยินได้ฟังมาได้หลายครั้งนะครับว่า
สำหรับคนที่เห็นคนอื่นเขาได้
เขามีโชคมีลาบจาก

ดูสิเขามีแต่สิ่งดีเข้ามาถูกหวยขายของดี
ตัวเองเลยมีความอยากอยากได้บ้าง
แต่ไม่เคยที่คิดจะศึกษาก่อน

ไม่เคยรู้เลยว่าการเลี้ยงกุมารทองเนี่ย

เรื่องของสิ่งที่เราต้องคอยดูแลเขา
บางคนเอามาเพียงเพราะว่าแค่อยากได้
อยากจะมีโชคมีลาบเหมือนเรื่องนี้

ผลสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงฮะ
อันนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า
เรื่องแรกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ
มีหลายเรื่องที่เป็นแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าหาทำในที่นี้คืออะไรก็แล้ว
แต่ที่ตัวเองอยากจะเอามาเลี้ยง
เอามาบูชาผมกำลังพูดถึง
เรื่องสิ่งลี้ลับมองไม่เห็นนะครับ

เพราะว่าของพวกนี้มันมักจะมีสิ่งแลกเปลี่ยนนะครับ

นั่นคือเรื่องเล่าของคุณนโมครับ

และสถานีผีดุของเราเวลาหมด

อย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เราจะมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วย
และที่สำคัญเรื่องที่คุณผู้ฟังได้ฟังผ่านไปแล้ว
คุณผู้ชมผู้ฟังต้องใช้ดุลยพินิษฐ์
แล้วก็วิจารณญาณให้ดีเลยนะครับ

วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

ผมทีมงานและคุณนโมลาไปก่อน
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ